ฟุตบอลนะคะไปต่อกันที่ฟุตซอลกันบ้างค่ะ

เกมนัดที่สิบเก้าของฤดูกาลนะคะ

เจอกับสุราธานีอันดับที่ห้าค่ะ
เกมการแข่งขันผ่านไปได้ห้านาทีนะคะ
เป็นสุราชขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากไตรรงเพชรเทียม

แต่หลังจากนั้นนะคะเจ้าถิ่นก็มาตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่ สิบห้า จากพีรพันธ์พุ่มเพชร
ครึ่งหลังนะคะนาทีที่สามสิบสี่ค่ะ

ก็ยิงให้มเกษมบัณฑิตแซงนำบ้างสองประตูต่อหนึ่ง

มาตามตีเสมอ สองสอง นาทีที่ สามสิบแปด จากการสกัดเข้าประตูตัวเองของพิชิตโนรี
นาทีที่ สามสิบเก้า ค่ะ เอกพันธ์สุรัสวางแยกบอลจากเท้าอนาตชัยปราบวงศาก่อนจะลากเข้าไปยิงนะคะ
ให้สุราธานีแซงชนะไป สาม ประตูต่อสอง เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ด คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ชั่วคราว
ส่วนมเกษมบัณฑิตนะคะยังคงรั้งอันดับที่สิบสองมีสิบแปดคะแนนเท่าเดิม
ต้องหนีการตกชั้นต่อไปค่ะ
แพ้ให้กับสิงห์สมุทรสาคร หนึ่ง ประตูต่อสี่ค่ะ
คู่นี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง
เวลาสี่โมงครึ่งค่ะห้องเย็นท่าข้ามเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัดนะคะ
และเวลาหกโมงครึ่งมภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจอกับราชนาวี
ส่วนคู่ที่ไม่ได้มีการถ่ายทอดแข่งขันในเวลาหกโมงครึ่งค่ะ
นนทบุรีฟุตซอลคลับเจอกับกรมทางหลวงค่ะ